ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องขอขอโทษจริง
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทานข้าวเช้าอยู่นะคะ

ข่าวนี้แล้วอาจจะ ไม่ค่อยอยากทานข้าวสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
เคยทานไหมไข่ปิ้งทรงเครื่อง ไข่ปิ้งทรงเครื่องคุณผู้ชมค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ โอ้ชอบชอบชอบ
เขาไปซื้อไข่ปิ้งทรงเครื่องมาจากตลาดนัด
กะว่าเดี๋ยวจะเอามาที่บ้านแล้วเดี๋ยวป้อนให้ลูกกิน
จังหวะที่ปอกไข่แล้วกำลังจะเข้าปากลูกคุณคะ
เขาสังเกตดีปรากฏว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญค่ะ
มีหนอนปนมาด้วยคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
คะ

นี่ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดนะถ้าไม่ได้สังเกตดีเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าคนปอกปุ๊บเอาเข้าปากปั๊บเนี่ย

เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่หนอนมันไม่ใช่เนื้อของไข่นี่

เพราะว่าสีของหนอนมันกลมกลืน
คล้ายกับสีเดียวกับไข่เลยคุณเห็นไหม

เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ข้อความระบุบอกว่า
ฝากเตือนครับเมื่อช่วงเย็นไปซื้อไข่ส่งเครื่องตลาด
นัดบ้านบุเทศบาลนครราชศรีมาโคราช
มีหนอนเป็นแถมมาในไข่
ฝากพ่อค้าแม่ค้าดูแลเรื่องความสะอาดให้มากกว่านี้ด้วย
ดีนะที่ยังไม่ป้อนลูกสาว
คุณผู้ชมค่ะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
คนก็ต้องบอกตรงนะคะ

เพราะว่าพอมันภาพมันปรากฏออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
มันก็ทำให้เรื่องของความเชื่อมั่นของลูกค้าที่จะไปซื้อมาทานเนี่ยมันก็น้อยลงแล้วก็อนาค
มันก็อาจจะส่งผลต่อยอดขายของท่านด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยท่านก็ต้องดูแลเรื่องของความสะอาดด้วยนะสุขอนามัยตรงเนี้ย ก็อย่า ใช่ ตรวจสอบเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ